คนชาวจังหวัดนนทบุรีใครอยู่ในพื้นที่นนทบุรีตรงไหนก็ตาม
ส่งข้อความบอกเราหน่อยนะเช้านี้คือเช้านี้คุณมีออกจากบ้านกันมาบ้างหรือยัง
บางคนมีทำงานวันเสาร์บอกเราหน่อยว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
เพราะทำไมเห็นเขาบอกเมื่อวานน้ำท่วม น้ำท่วมเห็นไหมเนี่ย
บางคนต้องแบบต้องใช้เรือแล้วตอนนี้ อ๋อคือใช้
เกร็ดนี่คือจมแทบทั้งเกาะแล้วนะ แล้วหลังจากนี้ไปนะคะฝนก็จะตกลงมาเพิ่ม
แล้วแถมมีน้ำทะเลหนุนสูงจนถึงวันที่สิบสามด้วยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางจังหวัดนนทบุรีเองมีการประกาศให้พื้นที่เจ็ดตำบลในอำเภอปากเกร็ด
เป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่มีน้ำไหลท่วมหลายพื้นที่
คือตอนนี้ตามภาพที่เห็นพระสงฆ์สามเณรชาวบ้าน
ต้องเร่งเอากระสอบทรายค่ะไปวางซ่อมคันกั้นน้ำ

คือนอกเหนือจากฝนที่ตกแล้วน้ำเหนือที่มาเนี่ย
เจ้าพญาเนี่ยนนทบุรีก็รับก่อนเต็มอะนะ

เป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือพื้นที่ริมตลิ่งทั้งหลายนะคะ
คือช่วงค่ำที่ผ่านมาที่วัดแคนอกซอยนนทบุรียี่สิบสามค่ะ
สามเณรพระสงฆ์พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่
บรรจุทรายลงกระสอบแล้วเอาไปวางทำแนวป้องกันน้ำ
เป็นแนวใหม่นะเป็นแนวใหม่ทำเพิ่มเติม
หลังจากที่แนวกระสอบทรายคันกั้นน้ำเดิมที่มันมีอยู่แล้วอะ
รับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นไม่ไหว

จนต้องเอาเชือกมากั้นตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าวัด
แล้วก็เขียนด้วยนะบอกว่าห้ามรถยนต์เข้า
ส่วนบ้านค่ะบ้านริมแม่น้ำ
น้ำก็ทะลักเข้าท่วมเหมือนกันประมาณหนึ่งเมตรแล้วตอนนี้
ขณะที่ภายในซอยต่างถนนนนทบุรีหนึ่ง
ระดับน้ำประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรก็ยังไม่ถึงเข่าดีนะคะ
ส่วนบางซอยระดับน้ำ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร

ทางจังหวัดเองออกประกาศเขตพื้นที่
ประสบสาธารณภัยเจ็ดตำบลค่ะในอำเภอปากเกร็ด
ประกอบด้วยพื้นที่ดังต่อไปนี้
หมู่ที่หนึ่งถึงห้าตำบลบางพลับ
หมู่ที่หนึ่งถึงสิบตำบลท่าอิด
หมู่ที่หนึ่งถึงเจ็ดตำบลเกาะเกร็ด
หมู่ที่หนึ่งถึงหกตำบลอ้อมเกร็ด
หมู่ที่หนึ่งถึงเจ็ดตำบลเกาะเกร็ด
ขออภัยนะคะหมู่ที่หนึ่งถึงหกตำบลคลองพระอุดม
หมู่ที่หนึ่งถึงห้าตำบลบางตะไน
และหมู่ที่หนึ่งถึงสิบสอง ตำบลคลองช่อยค่ะ

เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยจากน้ำท่วม
เพื่อให้เป็นไปตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย

ทำให้ปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้มวลน้ำค่ะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
และจะเข้าสู่อำเภอเมืองนนทบุรีต่อไปนะ
และไหลเข้าท่วมพื้นที่จนได้รับความเสียหาย
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือบริเวณทางเดินไปท่าเรือเกาะเกร็ดสามทุ่มเมื่อคืน

เสาร์อาทิตย์บางคนวางแผนจะไปเกาะเกร็ด
จริงตรงนี้เป็นเขื่อนที่เขาทำขึ้นมาใหม่
ซึ่งมันจะสูงสูงมากนะ
นะฮะแต่กลายเป็นว่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นพื้นแล้วอะ
เอาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่พื้นที่อำเภอบางใหญ่ค่ะ
หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
ระดับน้ำที่บางใหญ่สูงขึ้นเรื่อย
ชาวบ้านต้องยกของขึ้นสู่ที่สูง
เอาเรือมาจอดเตรียมไว้เพื่อใช้สัญจร
รถเนี่ยเอาไปไว้ที่สูงเลยตอนนี้ต้องเอาเรือออกมานะคะ
รวมทั้งภายในหมู่บ้านซึ่งไม่ได้อยู่ติดริมแม่น้ำ
ถูกน้ำไหลท่วมเช่นเดียวกัน
มองภาพตอนนี้นนทบุรีและพื้นที่ถัดไปล่ะ
กรุงเทพครับกรุงเทพแน่นอนนะฮะน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญา
ก็พอถึงนนทบุรีเสร็จปุ๊บแน่นอนนะฮะ
กรุงเทพก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือในพื้นที่ต่อไป